ยังอยู่กับเช้าสดใสยังมีเรื่องราวสนุกสนาน
รวมทั้งสวยเผ็ดดุที่บอกไปแล้วช่วงที่แล้วมาให้ดูกัน

เตะตัดหมัดศอกตอกกระแทกแยบแยงฮุกรับ

ทำไม่ทันใช่ไหมทำไม่ทันเตะตัดหมัดศอกเนี่ยนะฮะ
เป็นนักศึกษาหญิงชั้นปวช.

หันมาเป็นนักกีฬามวยไทยสมัครเล่น

และตอนนี้เธอก็คว้าเหรียญเงินมาครองได้สำเร็จ
ในการชกมวยไทยสมัครเล่น
ระดับอาชีวะภาคเหนือ

โอ้โฮ

ชายใดชายเห็นชายนั้นก็กลัว

รักรักในความแข็งแกร่งของเธอนะ

ปวงประชังหรือว่าน้องเดือนนะฮะ
ชื่อหวานแต่หมัดหนักนะฮะ

เป็นนักศึกษาชั้นปวชหนึ่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย
จริงจังมากกับการซ้อมล่อเป้าแล้วก็เตะกระสอบ
หมัดทั้งศอกใส่กันไม่ยั้งเต็ม
นี่ยังไม่ครบกระบวนท่าอย่างที่ผมบอกนะคุณ
เตะตัดหมัดศอกต่อกระแทกเย็บแยงฮุกรับ
นี่เป็นทุกกระบวนท่านะฮะ

ได้ครูชาตรีจันทิรกุลนะครับ

ที่มายืนคุมการซ้อมอยู่ใกล้
พร้อมคณะครูและเพื่อนที่มาให้กำลังใจ

หลังได้เหงื่อจากการซ้อมน้องเดือนบอกว่า

มาได้สมัครเข้าเป็นนักกีฬาชกมวยของวิทยาลัยนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีโอกาสเป็นตัวแทนไปชกมวยไทยสมัครเล่น

จนหนูเนี่ยโอ้โหออกหมัดได้
แล้วก็สามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงินนะคุณ

มาให้วิทยาลัยได้สำเร็จนะครับปรบมือให้เลยนะครับ
โดยผู้มนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย
ก็คือพอเพทายซื่อสัจพงศ์บอกว่า
ภูมิใจมากที่น้องเดือนไม่ทำให้ผิดหวัง

ในกีฬาอาชีวะเกมส์ระดับชาติที่จังหวัดสงขลา
จะจัดขึ้นแล้วนะคุณ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง สอง กันยายนนี้นะครับ
เขาเป็นสาวผิวแทนหน้าคม
สวยคมจริงหมัดเธอก็คมจริงนะครับ
ปาบเขาให้ ปาบเขาให้

คุณผมว่า ลอง ลองเตะกระสอบทรายตอน เรียนเรียนมวยใหม่ๆ ไม่ไปไหนเลย อย่าไปล้อเล่นนะอา ค่ะ
กระสอบไม่ไปไหนเลยตัวไปนู่นแล้ว
จริงถ้าเตะไม่เป็นกระสอบไม่เคลื่อนนะ
หนังกระสอบเขาเนี่ยหนาแข็งและทรายก็แน่น

กระสอบไม่ไปไหนหน้าแข้งไปแล้ว
ไปแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะ
บางคนอาจจะดูแล้วดีนะผู้หญิงหันไปเล่นแบบนี้